นี่พูดถึงเวลาที่คุณไปทำบุญคุณก็จะต้องอธิษฐานขอพร
แน่นอนสาธุขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านสาธุ
เวลาที่คุณอธิษฐานขอพรคุณอธิษฐานในใจนึกในใจหรือว่าเปล่งเสียง
อ้าวก็ถ้าอยากให้ท่านได้ยินเราก็เปล่งเสียงดัง
ดังเท่าไหน ดังเท่าพี่ผู้ชายคนนี้หรือเปล่า คุณผู้ชมไปดูค่ะเออ ครับ
เจ้าลิขิตจวนสวัสดิ์ได้ทำบุญปล่อยปลาขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งชาตินี้และชาติหน้าจงรับรู้ อโหสิกรรม ทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าลิขิตจวนสวัสดิ์กระทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จ
โอ้โหเสียงดังมากครับพี่
ฟังชัดทุกถ้อยคำเจ้ากรรมนายเวรได้ยิน
ดังถึงสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
แต่พี่ก็คงเจ็บคอพอสมควรเหมือนกันนะ

แต่ว่าที่ฉันสังเกตคือนกบินฮือแตกออกไป
ไม่รู้ว่าตกใจเสียงพี่เขาที่อธิษฐานหรืออะไรกันแน่
ส่วนคนแถวนั้นคนข้างก็คงตกใจเหมือนกัน
ก็แล้วแต่วิธีการในการขอพรนะฮะ